แล้วเขาบอกว่าที่โรงเรียนนี้นะน้ำท่วมประจำฝนจะตกมากฝนจะตกน้อย
เป็นแบบนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้วแล้วเดี๋ยวพาไปดูสภาพหน่อยค่ะมันออกมาเป็นยังไง
นี่โรงเรียนหรือสวนน้ำคะ ครับ

เอาถังขยะน่ะขึ้นไปไว้บนนู่นก่อน
เด็กเขาก็สนุกเขาล่ะแต่จริงเด็กเนี่ยมาช่วยนะ
มาช่วยในการทำความสะอาดโรงเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วดูสิสภาพมันเป็นแบบนี้
อันนี้คือเห็นประจำเลยนะคุณผู้ชม
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งนี้
ชื่อว่าโรงเรียนเทพคงคา
อยู่ที่บ้านหนองแวงค่ะที่อำเภอโนนไทยโคราช

ฝนตกจะมากจะน้อยน้ำก็ท่วม
เป็นแบบนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถึงเราเห็นสภาพเลย
น้ำเนี่ยมันเพิ่งลดลงไปนี่ยังไม่แห้งสนิท

อย่างโดยรอบสนามฟุตบอลนักข่าวของเราบอกว่าอุ้ยมันท่วมจนเหมือนกับว่ามันเป็นร่องลึกแล้วอะมันมีร่องรอยน้ำท่วมขังอยู่มัน
เฉอะแฉะเป็นโครนอยู่แบบนี้ค่ะแล้วที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็ตั้งเป็นเครื่องสูบน้ำนะวางไว้ใกล้ๆตรงจุดนั้นเห็นไหมสนามย่าสนามบอลมันยังไม่ได้แห้งดี
นี่มองไปตอนแรกนึกว่าเป็นทุ่งนานะคุณสืบสกุล

ประตูนี่เขาต้องก่อเป็นอิดสูงเอาไว้

ป้องกันน้ำท่วมเข้าไปในห้องเรียน

คุณครูเขาต้องให้เด็กให้นักการช่วยกันยกของขึ้นที่สูง
แล้วก็ตากของที่มันเปียกน้ำเอาไว้เนี่ยรอบนี่เห็นไหม
ต้องเอามาตากไว้รอบอาคารเลยค่ะ
ไปคุยกับรักษาการผอโรงเรียนนี้นะคะ
ให้ฟังบอกว่าโรงเรียนเทพคงคา
น้ำท่วมทุกครั้งเวลาฝนตกจริง

ขึ้นอยู่กับปริมาณฝนที่ตกลงมา
เพราะว่าโรงเรียนอยู่ต่ำกว่าพื้นที่โดยรอบ
ดังนั้นเวลาเกิดฝนตกมันระบายน้ำออกจากโรงเรียนไม่ได้อะค่ะ

ค่ะไม่ใช่ทุกปีค่ะทุกครั้งที่ฝนตก

แต่ถ้าตกปริมาณน้อยก็ไม่เท่าไหร่
ก็จะปิ่มปิ่มร่องน้ำ
แต่ถ้าปริมาณเยอะนิดนึงก็จะเต็มขึ้นมาถนน
แต่ถ้าปกติที่ว่าเออวันนี้ฝนแรง
อันนี้เข้าเข้าปีมอาคารแต่ว่าเรามีที่กั้นน้ำเอาไว้
แต่ถ้าเยอะจริงก็ล้นค่ะ
โอ้โหนี่รักษาการผอบอกว่า
ไม่ใช่ทุกปีนะที่น้ำท่วม
แต่ทุกครั้งที่ฝนตกแล้วคุณคิดดู

ใช่แล้วมันเป็นแบบนี้ตลอด
ทีนี้ก็เลยถามไงว่าเราจะแก้ปัญหายังไง

เกณฑ์สิทธิ์เก่าเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยกัน
ใช้รถไถปรับลู่วิ่งรอบสนามฟุตบอล

อันนี้เป็นการบรรเทาก่อนไม่ให้น้ำมันท่วมอาคารเรียน

ตรงสนามฟุตบอลนี่น้ำก็ท่วมเยอะนะคะ
แต่ระยะยาวเจ้าหน้าที่เขาบอกแล้ว
เขาบอกว่ามีการสำรวจพื้นที่
เตรียมจะสร้างเป็นท่อระบายน้ำแล้ว
แล้วก็จะเอางบจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ

มันก็เริ่มชำรุดผูกพังจากน้ำท่วม

คือจัดการเกี่ยวกับระบบระบายน้ำ
ส่วนที่มาของชื่อโรงเรียนอันนี้ก็ถาม
บอกว่าในโลกโซเชียลเขาก็แซวกันไง
ว่าเป็นเพราะว่าชื่อเทพคงคาหรือเปล่า

รักษาการผอบอกว่าเรื่องชื่อโรงเรียนเนี่ย
ไม่ได้ตั้งชื่อเพราะว่าโดนน้ำท่วมประจำนะ
แต่ก่อนตั้งโรงเรียนเนี่ย
มีการจัดการเรียนการสอนที่วัดเทพคงคาหรือว่าวัดหนองแวง
ดังนั้นพอมาสร้างเป็นโรงเรียนก็เลยใช้ชื่อเดียวกับวัด

ก็เป็นวัดที่มีชื่อ

อย่างวัดถนนวารีเนี่ยวารีแปลว่าน้ำเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม

ชาวบ้านเขาบอกว่าโรงเรียนนี้ถูกน้ำท่วม สี่สิบ กว่าปี

บอกว่าโรงเรียนเทพคงคาราชาแห่งสายน้ำ
โอ้โหแต่โรงเรียนเขาไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะ

แม้ว่าวิถีชีวิตสมัยก่อนจะผูกพันกับน้ำก็ตาม
แต่ตอนนี้ทางหน่วยงานก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขให้ทางโรงเรียนด้วยนะฮะ